ส่วนข่าวนี้ตกอกตกใจกันใหญ่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คุณผู้ชมคะวัยรุ่นหญิงสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ไล่ตามกันมาแล้วค่ะ
หลังจากนั้นเธอตามไปเอาเรื่องกลุ่มผู้ชายสี่คนที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
น้องชายของกลุ่มผู้หญิงเนี่ยถูกปืนเนี่ยตีที่ไหล่ทุบมาที่ไหล่
โดยที่เธอก็ไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะกับกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้
แล้วสรุปนะคะพวกเธอถูกปาระเบิดใส่เขาอีกแต่ระเบิดเนี่ยไม่ทำงานค่ะ
ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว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

ขณะที่เธอขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนที่บ้าน
โดยมาด้วยกันห้าคนผู้หญิงเนี่ยสามนะคะผู้หญิงสามคนมาด้วยกันหนึ่งคัน
และผู้ชายสองคนมาอีกหนึ่งคันส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายสี่คน
ขี่รถกันมาสองคันแล้วทีนี้มาขับสวนกันนะคะบริเวณฝั่งขาเข้า
แล้วมีการยูเทิร์นและจุดนี้ค่ะก็เลยขี่ตามกันมา
พอสองกลุ่มนี้มาเจอกันพอขี่ตามกันมาปุ๊บจากนั้นมีการขี่ปาดหน้ากันไปมาตลอดค่ะ
ซึ่งเพื่อนที่นั่งมาด้วยนะคะเห็นคู่กรณีเนี่ยกำลังจะควักปืนออกมา
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้ก่อนหนึ่งรอบเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากถ่ายเสร็จเนี่ยเธอคิดว่าคงไม่มีอะไรกันแล้ว
สักพักก็ขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันมากับน้องชายที่ขี่อยู่ข้างหน้า
หยิบปืนขึ้นมาทุบไหล่นะคะทุบไหล่ไป แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยชี้หน้าด้วย ครับ
พวกเธอก็เลยขี่ตามไปนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อว่าว่าทำไมทำแบบนี้
เท่านั้นแหละคู่กรณีที่ใส่เสื้อสีแดงก็ปาระเบิดใส่เลย

ปลาระเบิดใส่เลยค่ะเป็นระเบิดทำเองนะคะ
ครับแต่ว่าโชคดีระเบิดด้านระเบิดไม่ทำงาน
และทำเหมือนจะปลาซ้ำมาอีกค่ะเธอก็เลยไม่ได้ตามไป

เธออยากให้กลุ่มคู่กรณีออกมาขอโทษ
แต่ปรากฏว่าทางผู้ปกครองหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ติดต่อผ่านคนรู้จักออกมาบอกว่า ไม่ให้มาไกล่เกลี่ย
เพราะว่าเป็นเรื่องไร้สาระ และจะรอหมายจับ
เธอเองก็กลัวความไม่ปลอดภัยนะคะ
ก็เลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ที่ เอาเอาอะไรชี้ หน้านะ
โรงพัก พระนครศรีอยุ ธยาไว้ก่อนนะคะ เป็นที่หน้าไง
โอ้โหแต่ถ้าเกิดว่ามีคนเจ็บหรือเสียชีวิตเหตุการณ์นี้

มันคือเรื่องของการทำร้ายร่างกายคดีอาชญากรรมเลยทีเดียว